ข่าวแรกมาดูที่เรื่องของการทำประกันภัยนาข้าวกันหน่อย

เกษตรกรเขาก็ตอบรับมาค่อนข้างดีครับ
ทำให้ทกศเขาก็มีการเตรียมขยาย
ในการรับทำประกันพืชประเภทอื่น

ประมาณเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะครับ

และสหกรการเกษตรหรือทกศ.

ฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบ ทับ สองพัน
อยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านไร่
จึงเตรียมขยายทำการประกันภัย

ก็เจอความเสียหายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ

ก็มีการปลูกข้าวโพดหลากหลายพื้นที่ทีเดียว
นี้ธกสก็อยู่ระหว่างการหารือกับบริษัทประกันวินาศภัย และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดเบี้ยประกันในการจ่ายเงินชดเชยต่างๆ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันจากการทำประกันภัยข้าวนั่นเองครับ ถ้าภายในสัก สองสาม อาทิตย์หน้าจากนี้ไปเนี่ย
ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนในเรื่องของ ข้าวโพดก่อนนะครับ
ก็อยากจะทำข้าวโพดที่จะปลูกในรอบสอง

เราก็อยากทำประกันภัยข้าวโพดในรอบสอง
ที่จะเริ่มปลูกตั้งแต่ประมาณสักกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปครับ

ถ้าทำทันให้ทำปีนี้ต่อคู่ขนานกัน
แล้วก็ทำปีหน้าต่อไปนะครับ
เบื้องต้นนะครับทางด้านของธกสเองก็คาดว่าจะชดเชยการแบ่งเนี่ยเป็นระยะสามระยะ

หากเกิดปัญหาภัยแรงน้ำท่วมก็จะมีการจ่ายชดเชยสินไหมจากบริษัทประกันภัย
ช่วงที่สองหรือว่าระยะที่สองก็เป็นช่วงระยะการติดฝักนั่นเองนะ
หากข้าวโพดออกดอกออกหัวแต่ว่าไม่ติดฝักก็จะคิดคำนวณการชดเชยสินใหม่เพิ่มอีกระดับหนึ่ง
และช่วงที่สามระยะการเติบโตจะได้เงินชดเชยสูง
ซึ่งจะสรุปแนวทางในประมาณสองสัปดาห์นี้
เพื่อเสนอรัฐบาลนะครับให้พิจารณาโครงการให้ทันการปลูกข้าวโพดรอบ
ซึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าน่าจะเริ่มได้ก็ประมาณเดือนสิงหาคมนี้แหละครับ